คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดศรีสะเกดหน่อยที่นั่น
โอ้โห เรียกได้ว่าฝ่าฝืนมาตรการของทางภาครัฐ
มารวมตัวกันเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางภาครัฐเขาไม่ต้องการอยู่แล้ว

เล่นมารวมตัวกันแบบนี้ทำอะไรเมื่อเจอกับเจ้าหน้าที่
ปั๊บวิ่งหนีกระเจิงโอ้โหวงแตกกันเลยทีเดียว

นั่นน่ะสิไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
อย่าแลน
แล่นแล่นแล่น

อย่าอย่าอย่าอย่าแล่นอย่าแล่น

เดี๋ยวนะอย่าอย่าแลน อย่าแล่นอย่าแล่น

อ๋ออย่าแลนอย่าแลนหนี เออ เออ

คะเขาทำอะไรผิดเขาแล่นหนียังคะ

เพราะว่าตั้งวงเล่นพาย
ทีนี้ครับ
เจ้าหน้าที่มาก็วงแตกสิครับ
ดูฮะเขาวางแผนมาเป็นอย่างดีนะ

จับนักพนันได้หลายคน

พอตอนลงไปนะโอ้โห

อะไรเด้งอะไรเด้ง ไม่ใช่ป๊อกเด้งนะ

ประมาณสักยี่สิบกว่าคนทั้งชายทั้งหญิงนะ

แล้วเนี่ยตอนไปจับมานะโอ้โหแต่ละคน

เรียนคณิตศาสตร์เฉย
มันไม่ได้ไงคะคณิตแบบนี้ไม่ผ่านนะคะ
มันเป็นคณิตศาสตร์ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐนะครับ โอ้เนี่ยค่ะของกลางขนาดนี้ค่ะแม่ เปล่าไม่ได้เล่นดัมมี่
โดนหมดเอ้าแล้วเขาจับเนี่ยของกลางมีอะไรบ้างไพ่ครับ
สำรับสี่สิบเจ็ดสำรับ โอ้โหนี่เป็น โอ้โหเล่นคนละสำรับเลยคะคุณ
คาสิโนใหญ่เลยมั้งเนี่ย ใช่บ่อนใหญ่เลยนะครับตั้งสี่สิบเจ็ดสำรับ เป็นสำรับบ่อนน่ะ เอาแมสปิดหน้าปิดตาเลยทีนี้อ้าว โดนจับได้นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ของกลางยังมีอีกเงินสด สี่ร้อยแปดสิบ
บาทเดี๋ยวผมว่าน้อยไปนะ ของเขาเอาติดตัวไปด้วยไหมคะ?

คนเหล่านี้โดนข้อหานักเลยนะครับ

แล้วก็ฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
หรือปรกฉุกเฉินนั่นแหละเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าเอาจริงมากๆแล้วคนที่โดน
หนักที่สุดคือใคร คนที่เป็นเจ้าของบ้าน ชื่อว่านายพรชัย นั่นไง

ทีนี้เรียบร้อยสิครับ โอ้โหเปิดให้เล่นการพนันและที่สำคัญไอ้เจ้าของบ้านเล่นกับเขาด้วย ค่ะ

หลายเด้งเลย เจอหลายเด้งแบบนี้ไม่ต้องดีใจ โอ้ย
เผลอโดนปรับแถมติดคุกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตลกนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในวงจรวงการแบบนี้ขึ้นมา
แล้วก็ผมฝากย้ำเตือนไว้อยู่บ้าน เบื่อเฉย

คือต้องบอกแบบนี้ว่าเข้าใจว่าช่วงนี้มันเบื่อ

แต่ว่าการพนันต่อให้ช่วงนี้หรือช่วงไหนนะคะ

แล้วถ้าโดนจับได้เขาเอาจริงเด็ดขาด
การพนันก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะคะ